ที่พิศนุโลกค่ะมีคนไปพบศพคุณยายวัยเจ็ดสิบสามปี
คาดว่าน่าจะถูกฆ่าแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้ในสวนผลไม้
มีใบไม้มีใบตองอะไรปิดบังศพเอาไว้หมดเลย
เนี่ยเนี่ยเขาไปเจอนะคะเขาก็เลยแจ้งตำรวจสพบ้านแยง
ให้ไปตรวจสอบค่ะ คุณยายวินอู่นาคอายุเจ็ดสิบสามค่ะ ครับ
นี่นะคะคือสวนตรงนี้พื้นที่สักสี่สิบไร่ได้ก็มีผลไม้หลายอย่าง
ศพของคุณยายสภาพก็คือนอนหงายที่หน้าผากมีแผลถูกของแข็งตี
จนตาข้างซ้ายหลุดหาย มีแผลที่ใต้คางคล้ายถูกของมีคม
ยาวสักประมาณเจ็ดเซนติเมตรน่าจะเสียชีวิตไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใครมาทำคุณยายเนี่ย เนี่ยค่ะคุณยายเจ็ดสิบสามแล้วนะ
จากการตรวจสอบสภาพศพแผลมันเยอะเลยค่ะที่หน้าเนี่ยแผลเยอะมาก
หน้าผากคือแผลใหญ่มากอะค่ะเหมือนกับหน้าผากยุบไปเลยที่บอกคุณผู้ชม
แล้วก็ตาซ้ายหลุดนะนะครับ ใกล้ใกล้ศพมีกระเป๋าสะพายของคุณยายนะคะ
ด้วยความที่คุณยายอายุเยอะเนอะในกระเป๋าก็จะมียาอมยาหม่องมียารักษาโรค
เงินเจ็ดพันกับมือถือหายไป เนี่ยเงินเจ็ดพันกับมือถือของยายไม่อยู่ในกระเป๋า นั่นไง
ตำรวจก็ให้กู้ภัยนำศพไปชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลกนะคะ
เบื้องต้นค่ะตำรวจบอกว่ายายวินเนี่ยก็เป็นคนดูแลสวนผลไม้ตรงนี้นั่นแหละ
ดูแลมายี่สิบกว่าปีละทุกๆวันยายวินก็จะเดินทางจากบ้านพักที่อยู่หมู่หนึ่งตำบลบ้านแยงมาที่สวนผลไม้ห่างจากบ้านสามกิโลได้
วันเกิดเหตุก็คือเมื่อวานนี้ยายวินไปดูสวนผลไม้แต่ไม่กลับบ้าน
หาแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอหากันไปจนถึงค่ำอะค่ะ
ปรากฏว่าไปเจอรถจักรยานยนต์ที่ยายวินขี่เป็นประจำอะ ไปคว่ำอยู่ในคลอง
ห่างจากจุดที่พบจุกจักรยานยนต์ประมาณสักสองร้อยเมตร เจอร่างย ครับ

เป็นขี่เป็นประจำอ่ะไปคว่ำอยู่ในคลองห่างจากจุดที่พบจุกจักรยันยนต์ประมาณสักสองร้อยเมตร

คนงานที่สวนผลไม้ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะนางสาววิภาอายุสี่สิบเจ็ด
บอกว่าก็เอกใจตั้งแต่ยีวินหายออกจากบ้านเพราะไม่เคยหายไปนานขนาดนี้
ช่วยกันเดินหานะแหวกดูตามพงหญ้าตามอะไรสุดท้ายเจอศพยายแกจริง
นางสาววิพาบอกว่าสวนตรงนี้ก็มีแต่คนงานเท่านั้นนะที่เข้าออกได้ก็จะมีคนงานหลายอย่างอะ
รับจ้างดาย่ารับจ้างลดน้ำมีเฉพาะคนงานไม่มีคนนอกเข้ามาค่ะ
มาเขาก็ช่วยกันเดินตามหากันทุกหน่วยงาน อืมอืมแต่ยังไม่เจอ
ตีสองกว่าแล้วเช้าก็มาอีก เช้าก็มาดูแล้ว
ก็ก็แหวกดูตามย่าตามอะไร
ก็บอกให้ตายอะแหวกแหวกดูหน่อย ครับ
มีคนสนิทของคุณยายเป็นกู้ภัยด้วยค่ะ
นายธรรมนูลอายุสี่สิบหกบอกว่าสนิทกับคุณยายแกมากเลย
จะมาดื่มกาแฟด้วยกันทุกเช้า
คุณยายแกนิสัยดีมากไม่เคยมีปัญหากับใคร
คุณยายแกก็ปากร้ายใจดีไม่คิดว่าจะถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้
ที่เจอกันตั้งแต่เด็กเลยก็แกก็อารมณ์ดีครับ
พูดคุยเก่งพูดเก่งอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรกับใครปากร้ายใจดีว่างั้น

คือเจอกันทุกวันตอนเช้าก็จะมาทานกาแฟด้วยกันตลอด
แต่เมื่อวานวันก่อนนี้ไม่เจอแก แกหายไป
ก็ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดคือเขาก็ตามออกตามหากันอะไรอย่างนี้
ไม่เคยมีปัญหากับใครเลยนะคุณยาย
ตามที่ผมเห็นนะก็ไม่มีปัญหาใคร
กู้ภัยอีกคนนึงค่ะนายวสันบอกว่าช่วยกันตามหาคุณยายตั้งแต่เมื่อวานจนตีสอง
แล้วกลับมาหาอีกครั้งช่วงเช้าเนี่ยก็มาเจอศพตอนประมาณสักเจ็ดโมงห้าสิบนาที
ครับ นี่มาเจอไงเจ้า
เช้าขึ้นคือตอนกลางคืนเราหาไม่เจอแล้ว

เดินเลาะมาทางเก่าครับน้องเขามาเห็นพอดี
ว่ากองไม้นี่มันผิดสังเกตครับ
น้องก็เลยหยิบไม้ออกก็เจอเท้ายายโผล่ครับ
จากการตรวจสอบบริเวณรอบบ้านของคุณยายนะคะ
ก็มีเชี่ยนหมากมีมีดตกอยู่ใต้ต้นมะยงชิด
นี่ค่ะรถจักรยานยนต์คว่ำอยู่ในสระ

ตำรวจนำตัวผู้ต้องสงสัยไปสอบปากคำคนหนึ่ง
เป็นคนงานผู้ชายนะคะสอบปากคำที่สพบ้านแยง

ผู้กำกับสภ.บ้านแยงบอกว่ามันใช่ละ

ในช้างค่ะนายชนลวิทย์อยู่เจริญอายุสี่สิบหกปี
เป็นคนงานนะคะเขารับสารภาพว่าช่วงเช้าเมื่อวานเข้าไปในสวนผลไม้ไปเบิกค่าแรง
แต่ยายวินด่าเขาด่าแรงเลยถุยน้ำลายใส่ด้วย

ก็เลยเอาไม้ตีจนเขาตายเลย

ทะเลาะกับเมียเรื่องลูกด้วยแล้วก็มาโดนด่าด้วย
ตำรวจควบคุมตัวในช้างไว้ที่โรงพักนะคะ
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาอำพรางซ่อนเร้นศพ
แล้วก็ไปตรวจที่จุดเกิดเหตุเพิ่มเติมไปเจอท่อนไม้จริง
ที่เป็นอาวุธในการก่อเหตุนะคะ ห่างจากจุดที่เจอศพสักสิบเมตรได้ ครับ
ก็ส่วนการทำแผนเนี่ยเดี๋ยวรอดูสถานการณ์ก่อนก็กลัวว่าจะถูกรุมประชาธรรม

ตำรวจสพบ้านแยงก็นำตัวในช้างผู้ต้องหาไปตรวจร่างกาย
ตรวจหาสารเสพติดในช้างบอกแค่สั้นว่าได้เงินจากยีวินไป สามพันห้า
มือถืออีกเครื่องนึงแต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่ตัวเองแล้ว
แต่เขาบอกเงินของคุณยายหายไปเจ็ดพัน ใช่ไหม ใช่ค่ะ
ส่วนที่ว่าบอกคุณยายว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนี่ผู้ต้องหากล่าวอ้างนะฮะ ทุกผู้ชมครับ ใช่ค่ะ